คุณผู้ชมฮะมาข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐพาดหัวไว้ด้วยนะครับ

ยาหมอแสงไม่ยับยั้งมะเร็งเพียงแค่บำรุงร่างกายเจ้าตัวยืนยันจะแจกต่อ
เมื่อวานี้หมอแสงก็ไปที่กระทรวงสาธารณสุขเหมือนกัน
ไปประชุมเหมือนกันเพราะว่ามีหน่วยงานที่เชิญประชุม
นั่นก็คือทางด้านของ กรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก
เมื่อวานนี้คุณหมอปราโมทเสถียรรัฐรองอธิบดีเข้าประชุม
แล้วก็มีในส่วนของกรมการแพทย์รองอธิบดีนบรงอภิกุลวณิชเข้าประชุม
อกจากนี้ยังมีสถาบันมะเร็งแห่งชาติผู้มนวยการก็มาเองเหมือนกัน
นายแพทย์วีรวุฒิอิ่มสำราญ และก็คนสำคัญก็คือ หมอแสง
นายแสงชัยแหเลิศตระกูลและทีมนักวิจัยประสิทธิภาพสมุนไพร
สูตรของนายแสงชัยต่อการรักษาโรคมะเร็ง หรือว่าทีมของทางกระทรวงสาธารณสุขนั่นแหละ
ประชุมกัน สาม ชั่วโมงคุณ ไม่ให้สื่อมวลชนเข้าร่วมรับฟังแต่อย่างใด
และในเวลาเที่ยงตรงเป๊ะนะครับนายแพทย์นรงรองอธิบดีกรมการแพทย์
ได้ออกมากล่าวภายหลังการหาบรือ บอกว่าทางกรมได้นำตัวอย่างสมุนไพร
นายแสงชัยมาทดลองในลักษณะตัวยาที่มีความเข้มข้นต่างกัน
แยกเป็นที่อยู่ในสารน้ำในเลือดและปริมาณที่มีความเข้มข้นสูงแล้ว
แล้วก็นำสมุนไพรนี้ไปทดสอบกับเซลล์มะเร็งเจ็ดแบบ
ก็คือมะเร็งเต้านมสามชนิดมะเร็งตับมะเร็งปอดมะเร็งลำไส้

ผลการทดลองในหลอดทดลองพบว่า

อยากจะให้กระทรวงสาธารณสุขทดสอบให้หน่อย

ผลการทดสอบในหลอดทดลองพบว่า
ตัวฤทธิ์ของสมุนไพรของหมอแสง
ไม่สามารถยับยั้งเซลล์มะเร็งได้
แต่กรมการแพทย์แผนไทยกรมการแพทย์
ก็จะได้ศึกษาต่อในเรื่องของคุณภาพชีวิต
พบว่าสามารถใช้ได้
ส่วนการจะเดินหน้าวิจัยในสัตว์ทดลอง

เรื่องนี้ต้องมีการพูดคุยกันพอสมควร
คงจะต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่ง
และจากการพูดคุยกับหมอแสงแล้ว
อยากบอกพี่น้องประชาชนว่าอย่ารักษาข้างใดข้างหนึ่ง
โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นระยะท้าย
มารับยาของหมอแสงเพื่อประคับประคอง

แต่หากเป็นระยะต้นก็รักษาคู่ขนานกันไป
ซึ่งนายแสงชัยก็เห็นด้วยในการรักษาคู่ขนาน
สมุนไพรและก็รักษาทางการแพทย์

เพราะว่าหมอแสงก็บอกนะว่ายาของตัวเองเนี่ย
ไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยอะไรต่อร่างกาย

พูดตรงกันกับทางรองอธิบดีกรมการแพทย์
บอกว่าผลทดสอบทางหลอดทดลอง

สมุนไพรของนายแสงชัยไม่มีความเป็นพิษ
ดังนั้นการเข้าสู่ร่างกายจึงไม่เป็นพิษ
แต่ก็ยังย้ำว่าขอให้มีการรักษาควบคู่กันไป
นั่นหมายถึงแล้วสรุปแล้วก็คือ
สมุนไพรของหมอแสงไม่สามารถยับยั้งเซลล์มะเร็งได้
แต่ไม่มีความเป็นพิษ
ไม่ได้ผลในการฆ่าเซลล์มะเร็ง
แต่ถ้าสามารถจะใช้ในการรักษาคู่ขนาน
สามารถทำได้เพราะมันไม่เป็นพิษต่อร่างกาย

นี่คือทางกรมการแพทย์เขาว่านะ
ค่ะและหลังจากที่กรมการแพทย์แผนไทย
และการแพทย์ทางเลือกออกมารายงานแบบนี้
เกี่ยวกับผลการตรวจวิเคราะห์ผลการวิจัยยาของหมอแสง

หมอแสงก็ออกมาให้สัมภาษณ์ต่อผู้สื่อข่าวเหมือนกันนะฮะ
หมอแสงก็คือนายแสงชัยแห่เลิศตระกูล
บอกว่ายาของตัวเองเป็นสมุนไพรไทย

ไม่ได้ต้องการให้กินปุ๊บหายปั๊บ
เราก็ต้องยอมรับว่าในหลอดทดลอง

แต่นั่นก็เป็นเพียงการทดลองในหลอดแก้ว

อาจจะได้ผลที่มีความแตกต่างกันออกไป

บอกว่าสิ่งที่กรมการแพทย์นำไปทดลอง
ก็เป็นเพียงการวิจัยในหลอดทดลองนั่นแหละ
ปรากฏว่าไม่มีผลการยับยั้งเซลล์มะเร็ง

แต่มันไปอยู่ในตัวคนแล้ว

ก็ไม่รู้ว่าจะยับยั้งเซลล์มะเร็งได้หรือไม่
เพราะเมื่ออยู่ในหลอดทดลองก็อยู่แค่นั้นไป

มันก็จะไปตามเส้นเลือด

มีความรู้กลัวจะสูญเสียโอกาส
ก็ให้ไปรักษากับแพทย์

ถ้าเขาไม่ห้ามผมจะแจกต่อ
ผู้แบ่งปันสำหรับคนที่หมดหนทางนั่นเองนะ หมอแสงได้พูดถึงการวิจัยของตัวเองสักนิดหนึ่งนะคะ
ก่อนที่จะออกมาเป็นยาสมุนไพรแจกกันหลายปี

จะเอามาทดลองในคนไม่ได้
เพราะทำอย่างนั้นรัฐจะผิดจริยธรรม

เริ่มต้นก่อนจะแจกเนี่ยถามหมอนะ
ได้ทดลองไหมหมอแสง เริ่มต้นก่อนจะแจกไม่ใช่ว่าไม่ทดลอง เราทดลองตามผู้ป่วยติดเตียงตาม
บ้านตามวัดก็ตายประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย ทำคนตายมาเยอะ ไม่ได้หมายความว่ายาเนี่ยไปทำให้คนตายนะ
แต่หมายถึงว่าการที่เอาไปใช้กับคน
ก็มีทั้งผลดีและไม่ได้ผลบ้าง

เพราะผู้ป่วยบางรายก็ถือว่าเป็นผู้ป่วยหนักนะครับ

เราฟังเสียงความรู้สึกของหมอ
โดยเฉพาะประเด็นที่ประชาชนก็ยังถามต่อแหละว่า
แล้วสุดท้ายหมอแสงจะยังคงแจกสมุนไพรอยู่หรือไม่นะครับ ก็จะบอกแล้วทุกคนถ้าไม่มั่นใจก็อย่ามากินเปลือง และไอ้ไอ้ไอ้ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเราที่กินยาน่ะ เราหน้าด้านไม่กล้าเปิดเผยตัวว่ากินยาหมอแสงก็เปลืองนะเปลืองอย่ามา ไอ้คนไหนที่กินแล้วยังหลบๆอะ
กินไม่ไม่กล้าออกข่าว ถ้าหน้าด้านอย่างนี้ก็หน้าด้านต่อไปอย่ากินเลยเปลือง สงสารคนจนนี่เขาไม่มีทางเลือกดีกว่า ผู้ใหญ่อย่ามาเลยถ้ากินแล้วอาย คือหมอแสงบอกแบบนี้บอกว่าคนที่มารับสมุนไพรส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ป่วยที่หมดหนทาง นะครับ ค่ะ
แล้วก็ตัวหมอแสงเองก็มีคนป่วยที่หมดทางรักษาแล้ว
อยู่ในมือของหมอแสงมารับสมุนไพรหลายพันคน
หมอแสงบอกจะยังคงแจกต่อไปเรื่อยนะ
จนกว่าจะไม่ไหว

และคิดว่าเร็วนี้คงจะไม่ไหว
อ้าว นะฮะหมอแสงบอกหนังสือมาวันไหนก็จะหยุดวันนั้นเลย
ถ้ามีหนังสือมาจากกระทรวงมาจากกรมก็จะหยุดวันนั้นเลย

ประเทศไทยเราไม่ว่าจะทำอะไรเคยได้เปรียบต่างชาติเขาไหมล่ะ
ตอนนี้ทั้งเยอรมนีแล้วก็ทั้งอเมริกาเขามาดูงานของหมอแสง
เข้ามาสนใจสมุนไพรของหมอแสงแล้ว
หมอแสงบอกถ้าไม่ไหวหมอแสงก็จะหยุดจ่าย
นี่คือหยุดจ่ายแต่ไปต่อที่ต่างประเทศ
แล้วถ้าหนังสือมาเมื่อไหร่ก็จะหยุด

ก็ยังยืนยันอยู่ว่ายังคงแจกอยู่นะครับ

จนกว่าจะมีหนังสือจากกรมการแพทย์ด้วย